คะเนื่องจากวันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
หรือว่าวันวิสาขบูชาอย่างที่ใบตองได้บอกไปนะคะ
หลายคนเตรียมตัวที่จะไปเวียนเทียนกัน

ไปมาแล้ว แต่ว่าเธอไม่ได้ไปคนเดียว
ไปพร้อมกับศิลปินหนุ่มเลือดอีสาน

หล่อแล้วยังเสียงดีอีกด้วยนะคะคุณผู้ชม

พี่แจ๊กกะรีนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

วันนี้นะคะเป็นวันวิสาขบูชานะคะ
เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของเราค่ะ

วัดปฐุมวนารามนั่นเองนะคะ
เป็นวัดดังกลางใจเมืองค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีนัดนะคะที่จะทำบุญกับศิลปินดาราท่านหนึ่ง

ก็ลองติดตามดูกันแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ สวัสดี ครับ ครับ อันนี้ เป็นเป็น แฟนคลับครับ ค่ะนี่น้อง เต๋าภูศิลป์นะ คะแกรมมี่ โกลด์แล้วก็นี่คือเพื่อนๆด้วย แฟนคลับ อ๋
เห็นด้านหลังคือเราเตรียมทำอะไรเลยคะ อ่าอันนี้เป็นเป็น ขันหมักเบง ครับ เป็นคันหมักเบงครับ คันหมัก เบง อ๋อภาษา อีสานบ้านเฮา

บูชานะครับพระพุทธรูปแล้วก็ ของสำคัญที่อยู่ในวัดนะครับซึ่ง วันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วย ครับ เอาไหว้ พระก่อน ครับ จะได้ เจอกันเนาะครับเนาะ ได้ ได้ครับ ค่ะ อ๋อ มันบุพเพค่ะ ก็ต้องพาไปไหว้พระกันก่อนนะ คะ เพื่อ ศาสนาสิได้เจอกันเด้อ ค่ะ ไปไหว้พระก่อนเด้อสัก หน่อย ป้าค่ะ
ที่เฮาคู่กันมาเบิ่งอีกเทื่อ แต่ว่าก่อนอื่นเลยถามน้องเต๋าค่ะเห็นบอกว่าจริงๆเป็นคนชอบทำบุญ

เพราะว่าเรามีความเชื่อบวชเรียนมาแล้วด้วย
บวชมาแล้วใช่ครับ ก็หลังหลังจากบวชแล้วก็คือรู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่เราเราคิด ว่าความดีเกิดขึ้นได้จากตัวเรา ค่ะ อืมเออ
แค่คิดดีทำดีทุกอย่างก็จะมีแต่พลังบวกอะครับพี่
ถ้าเราเจออะไรแต่แบบเจอแต่สิ่งแย่ทั้งวันเราไม่ยิ้ม
ถ้าเราไม่ยิ้มเราจะได้รอยยิ้มตอบกลับมาไหม
เพราะฉะนั้นเราต้องยิ้มเราต้องแบบไม่ได้โลกสวยนะพี่
แต่ว่าเราต้องคิดให้มันดีแล้วทุกอย่างมันก็จะดีเองครับ

แน่นอนอยู่แล้วครับองค์พระพิคเนธก็เป็นเทพเจ้าผู้วิเศษ
ศิลปะวิทยาการทั้งปวงอยู่แล้วเนาะ
และผมก็เรียนทางด้านศิลปะมาแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิง

ค่ะ ท่านให้หวยบอกสักหน่อย ใช่
เรื่องหวยเนี่ยผมไม่ไม่ถูกเลยครับ
ผมบ่มีความถืกเลยเรื่องหวย อ๋อ
ของผมเนี่ยถ้าผมไม่เสียเหงื่อผมจะไม่ได้เงิน

ดีกว่า ค่ะน้องเต๋าไหว้พระกันแล้วเนาะ จริงๆแล้วคือทราบว่าน้องเต๋าเนี่ยทราบประวัติของวัดปทุมด้วย ครับ
ก็พอทราบเบื้องต้นนะครับวัดปฐุมวนารามนะครับ
ก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับผมซึ่งก็เป็นพระพุทธรูปสามพี่น้องนะครับ
ก็เป็นพระพุทธรูปที่คนไทยแล้วก็โดยเฉพาะคนอีสานนับถือเนาะ
ก็คือพระศุกร์พระเสริมพระไสยซึ่งเป็นองค์พระสามพี่น้องนะครับ
ซึ่งพระศุกร์นี้ได้จมจมน้ำน้ำโขงนะครับลงไปใต้น้ำโขงตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่ทราบแล้ วนะครับ ค่ะโอ้ ค่ะ
แล้วก็องค์พระเสริมก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดปทุมวนารามณปัจจุบันนะครับ
ที่เราได้ได้สักการะกันไปแล้วนะครับแล้วก็องค์หลวงพ่อพระไสยก็อยู่ที่วัดโพชัยนะครับ
ที่จังหวัดหนองคาย คนอีสานที่ที่มาอยู่กรุงเทพหรือว่าได้เดินทางแวะเวียนมาที่วัดปทุมวนารามนะครับ
ก็จะเดินทางมาสักการะนะครับองค์หลวงพ่อพระเสริมนะครับค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลเสริมโชคชะตา เสริมบุญเสริมบารมีนะครับ เสริมความเฮงเฮงรวย
แล้วน้องเต๋าเคยขอพรอะไรเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ก็จะขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้ให้มีเรี่ยวมีแรงในการทำงานนะครับ
เราจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเรา ร่างกาย ไม่ดีถูก ต้องครับสุขภาพไม่ดีอืม
เป็นคนอุบลครับเป็นคนอุบลแล้วก็มักในการการร้องการล่ำนะครับ
ผมแล้วก็อยากที่จะมีวงดนตรีเพราะว่าทวดเขาเคยมีมาก่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็เรายังอายุน้อยอยู่

ให้ได้ให้ได้แบบมีกำลังนะครับ
ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองก่อนนะครับ ในอนาคตไม่แน่ อ่า

เสร็จได้จะสองปีแล้ว

ก็ทำบ้านสร้างใหม่ในที่เก่านะครับค่ะ

อยู่ โอ้ค่ะ ถือว่าเป็นลูกกตัญญูแล้วเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ วันนี้วันวันดีด้วยวันพระใหญ่ พรเหล่านี้ก็คงส่งเสริมเราแล้วก็ ครับ ครับ

เลยนะคะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเวียน ขอบคุณครับ
เห็นกันต่อนะคะ หยิบรูปวันเก่าเก่า ที่เราคู่กันมาเบิ่ง

หัวใจเจ็บบ่รู้เมื่ออีกครั้ง อ่านข้อความเก่าเก่า ที่ตอนเราบ่
แยกทาง โอ้ยคุณผู้ชมค่ะต้องทำบุญเบอร์ไหน

พี่แจ๊คสิเนี่ยทำบุญมาด้วยอะไร

ไปเวียนเทียนพร้อมกับเต่าภูสินแบบนี้
ร่วมชาติตักบาทร่วมขันอะไรอย่างนี้หรอนี่

แต่ว่าถ้าทำบุญสวยชนะทำหน้าสวยชาตินี้
เราต้องทำหน้าก่อน ไม่ทำหน้าหรอไม่ได้วันนี้เป็นทำบุญวันนี้วันพระ ถูกต้องค่ะถูกต้อง